คือเรื่องที่เกิดขึ้นของในพีชเนี่ยนะ
ทำให้คนไปเปรียบเทียบกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นลักษณะของการขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้

โกหกแล้วก็ต้องโกหกยาวเพราะว่าเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โกหก
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนเนี่ย
คือต้องมีคนนึงที่พูดไม่จริง
แต่ว่าที่กาญจนบุรีสามสิบล้านเนี่ยคู่กรณีเขาอึดกว่าพีช

พีชทนได้ไม่สองสามวันพีชก็ไม่ไหวแล้วพีชก็เอาสารภาพดีกว่า

ใช่ไหมเขาก็ขึ้นส่งขึ้นสารยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แต่พอมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยแล้วคราวนี้
มันเป็นเรื่องของคนขายลอตเตอรี่

ค่ะก็ชื่นชมคนประกอบอาชีพเดียวกัน
คนขายลอตเตอรี่แล้วก็เป็นคนซื่อสัตว์
ทำให้คนไทยเห็นว่าเออนี่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เขาซื่อสัตว์นะ
แต่พอมาโป๊ะแตกนี่เจ๊เกียวบอกโอ้โหรับไม่ได้
เอาอาชีพของเขามาทำให้เสียหายหมดเลย
เสื่อมเสียต่อวงการขายสลากเลย
เจ๊เกียวฮะนางปนัญชยาสุขภูลนะครับ
บอกว่าตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่ามีคนถูกหวยสิบห้าใบเก้าสิบล้านที่สมุทรสาคร
หวยจากพ่อค้าที่ซื่อสัตว์เก็บสลากไว้ให้สั่งซื้อทางไลน์ก็ไม่โกงเลย
รู้สึกชื่นชมมากว่านี่โอ้โหเป็นการแสดงความซื่อสัตว์ของอาชีพคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่พอมาเรื่องแตกว่าเป็นเรื่องหลอกลวง
ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยกับการที่มาล้อเล่นกับอาชีพนี้
ทำให้ประชาชนคนซื้อลอตเตอรี่ที่มีความหวัง
ก็ต้องหมดความหวังกระทบกับกลุ่มผู้ค้าด้วย
ตอนแรกที่เจ๊เกียวได้ยินข่าวที่ว่ามีเก้าสิบล้านเนี่ย
อันนี้เจ๊เกียวเน้นเน้นมาตลอด
แต่พอสรุปมาเป็นอย่างนี้
ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ว่าเอามาหยอก เล่นอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย

แล้วก็ที่ที่สำคัญเนี่ย

มีความหวังอยากจะถูกรางวัล

เป็นการโปรโมทเพื่ออะไรแต่เจ๊เกียวขออนุญาตนิดนึง
ขอให้แยกแยะนะคะ ขอให้แยกแยะ ข่าว และเรื่องบางเรื่อง
มันเป็นบุคคลค่ะเจ๊เกียวขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ขอให้ ใช้เหตุผลนิดนึงถามว่าเจ๊เกียวชอบไหม
การที่ไม่ซื่อสัตว์ต่ออาชีพบางเรื่องมันเล่นไม่ได้
มันไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะเราไม่ใช่เด็ก
ถ้าเด็กเนี่ยหยอกเล่นกันหรือพูดผิดพูดถูก
เด็กถือว่าไม่ได้เจตนาไม่มีความผิดแต่เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว
ไม่ควรจะทำให้ สังคมสับสนแล้วก็สังคมเราทุกวันนี้ อยู่ลำบาก
เจ๊เกียวบอกกับนักข่าวของเราด้วยนะคะว่าเนี่ย
จริงแล้วอะเจ๊ก็มีเลขเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะ ครับ
แต่ไม่ใช่งวดหนึ่งกันยายนเป็นงวดสิบหกสิงหาคม
นั่นค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก่อนหน้าหนึ่งงวด
แต่ว่างวด สิบหก สิงหาคมก็ออกเลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง
เจ๊เกียวถูกรางวัลนี้ด้วยนะคะเพราะขายไม่หมด
ก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้วเจ๊เกียวบอกว่าเสียดายเหมือนกัน
อยากโชว์ลอตเตอรี่เลขนี้ให้ดูเพื่อยืนยันว่าเป็นอีกชุดที่เหลืออยู่
เลขหน้าสี่ตัวเหมือนกันก็คือเจ็ดสาม
ตัวหลังเนี่ยไม่ตรงเนี่ยค่ะครับ
เจ๊เกียวบอกว่าถ้าเป็นงวดนี้นะโอ้โหเจ๊ถูกสามสิบล้านไปแล้ว
เพราะว่ามีเลขนี้ตั้งห้าใบ แต่คนละงวดเจ๊บอกแหม
มาถึงเจ๊เร็วไปงวดหนึ่งใช่ค่ะเอาเป็นว่าคดีนี้นะครับ
ก็ชัดเจนว่านายพีชโกหก แต่ยังไม่มามอบตัวนะฮะ ค่ะ
ถูกหมายจับเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อ นะครับ ค่ะ